คุณผู้ชมครับเราจะเห็นแก๊งทวงหนี้
ส่วนใหญ่ถ้าจะมีเรื่องก็มีกับเรื่องกับลูกหนี้ใช่ป่ะ

เขาตีกันเอง หมายถึงแก๊งทวงหนี้ตีกันเองครับ

เฮ้ย

นี่เป็นช่วงกำลังตะลุมบอลกันเลยคุณผู้ชม
กลางตลาดแห่งหนึ่งพ่อค้าแม่ค้าวิ่งหนีตายกันก่อน
แล้วบ้างก็ตะโกนห้ามแล้วไม่กล้าเข้าไปใกล้
เป็นเหตุการณ์ที่ชายชะกันสองกลุ่มไล่ตีกันครับ
แล้วก็ปล่อยทั้งหมัดทั้งเข่าใส่กันไม่ยั้งเลย

เอาเก้าอี้พลาสติกของพ่อค้าแม่ค้าไปตีเขาด้วย

ข้าวของพ่อค้าแม่ค้าได้รับความเสียหาย
ไปตามกันนี่ครับเอาไปแล้วตัวหนึ่งเนี่ยวิ่งไล่เขาเนี่ย

เรื่องวุ่นของวัยรุ่นร้อย
ปกติเห็นทะเลาะกับลูกหนี้หนนี้ตีกันเอง
ชาวบ้านร้านค้าเสียหายก็รับผิดชอบเขาหน่อยวัยรุ่น

ร้านหมี่แฮสแท็กอาชีพใครอาชีพมัน

ใครรับผิดชอบช่วยบอกที
ฝากให้คิดนะเงินกู้อุดร
นี่นะฮะชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงนะครับ

พอมาทวงหนี้ลูกหนี้

ไม่มีอะไรเลยนี่นะฮะตามโพสต์นะครับ

เราร่วมกันรบยามสงบเรารบกันเองครับ

คุณผู้ชมนะเพราะว่ามันเป็นไปตามโพสต์
หรือว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นตีกันนะครับ

ตำรวจตรวจสอบดูหน่อยก็ดีนะครับ
ล่าสุดแม่ค้าค่ะที่เป็นเจ้าของร้านบะหมี่

แก๊งเงินกู้จริง อ่าใช่นะใช่นะ
เนี่ยค่ะเจ้าของร้านบะหมี่เขาบอกเลย

ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรอย่างนี้มาก่อนเลย

ช่วงเย็นมีกลุ่มวัยรุ่นที่ทำงานเก็บเงินกู้

คือปกติแก๊งนี้เขาก็ออกมานั่งรวมกลุ่มกันทุกวัน
อยู่แล้วก็เคยมาเป็นลูกค้าอุดหนุน

บางคนเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเคยกันด้วยซ้ำ

กลุ่มหนึ่งขับกระบะขี่มอเตอร์ไซค์มากันสิบ

คุยกับกลุ่มที่นั่งอยู่ก่อนหน้าแล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะ กู้นอกระบบ รู้ไหมสาเหตุเพราะเรื่องอะไร บาดหมางกันอะไรพวกหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่ได้ไปคุกคีเรื่องนี้กับเขา

กันน่าจะเป็นเรื่องของการเหมือนแบบ
เคลียร์กันเรื่องเดิมแล้วไม่จบไม่สิ้นสักที
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ลงไม้ลงมือกันนะ
เพราะปกติแล้วสองกลุ่มก็ชอบมานั่งรวมกลุ่มกันอยู่ตรงย่านนี้

เอามานั่งรวมกลุ่มคุยกันอะไรกันเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องไปเนี่ยยังไม่เห็นกลุ่มไหนกลับมาที่นี่เลยนะคะ
ก็เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ส่งผลให้ร้านค้าแถวนี้ได้รับความเสียหายแหละ
เพราะว่าร้านบะหมี่เนี่ยโต๊ะเอยเก้าอี้หม้อเมออะไร

ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าเขาก็กลัวกันว่า
วันดีคืนดีฉันขายของลูกค้าฉันมานั่งกิน
จะมาตีกันวันไหนอีกไหมล่ะ ตำรวจช่วยตรวจสอบด้วยนะคะ อ่า